คู่รักหวานชื่นคู่นี้กันหน่อยดีกว่าลูกสองแล้วก็ไม่หวานนะจ๊ะ

คู่รักคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นที่หลายคนชอบติดตามกันมากเลย
หวานจะแย่แบบไม่แคร์ลูกแฝดนะคะ
สำหรับคุณพ่อป๊อกและคุณแม่มากกี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่า

โดยเฉพาะฝ่ายคุณพ่อเนี่ยเขาบอกว่า
เป็นความรักห้าปีที่มันแข็งแรงสุดแหมหวานขนาดนี้
ลุ้นเลยนะจ๊ะว่าทายาทต่อไปอาจจะมาเร็วนี้หรือเปล่า
น้องแฝดอาจจะมีน้องอีกทีก็ได้นะส่วนอีกคู่นึงค่ะ
คู่ของใหม่ดาวิกาและพี่เต๋อฉันทวิทย์เขาก็หวานไม่แพ้กันนี่
คุณดูเสื้อคู่คนละสีสดร้อนเลย
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาเปิดธุรกิจใหม่ทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง
นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าชุดที่หนุ่มเต๋อเนี่ยยอมใส่ให้นะคะ
มันเป็นชุดสำหรับผู้หญิงหรือว่าชุดสำหรับผู้ชายกันแน่
แต่ว่าผู้ชายแต่ที่แน่ค่ะ
โดยเฉพาะแฮสแท็กของดาวิกาเขาบอกว่าอย่างนี้
น่ารักเท่าโลก แฟนคลับถูกใจสิ่งนี้ แต่จะบอกว่านอกจากคอลเลกชันนี้นะ
ของใหม่ดาวิกาส่วนใหญ่เขาทำเป็นแบบเสื้อครอป
ปิดแค่หน้าอกลงมายังไม่ถึงสดือ
ขอข้างหน้าขอพี่เต๋อใส่ชุดนี้
พี่เต๋อจะใส่ได้หรือเปล่าอย่าว่าแต่พี่เต๋อเลย
เราสองคนอาจจะใส่ได้ไหมตัวมันเล็กมากนะ
หายใจเข้าแล้วฮึบไว้ถ่ายรูปลงจบ